แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาช่วยดีกว่าช่วยน้องหมาตัวนี้เป็นน้องหมาผู้พิทักษ์งูค่ะมันจะทำยังไงไปดูกันเลย
อุ้ยอันขาดเลย อุ้ย อุ้ยอัน งูอัน ขนุนเป็นไงบ้างอะ
หางขาดเลยอะ
อันช่วยมันหน่อยเร็ว

แต่มันก็ช่างไม่รู้เลยว่าบางทีมันก็คือการเอาชีวิตไปเสี่ยงเหมือนกัน
ขนุนขนุนเป็นอะไรไหม ขนุน โอ้
หมาเอ้ยขนุนกัดงู
หรืองูกัดขนุนเป็นงง
ไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเจ้าของคลิปที่ชื่อว่าคุณกัญญาหนึ่งเก้าแปดแปดแปดนะคะ นั่นน่ะสิ
เขาระบุบอกเอาไว้อย่างนี้ในแคปชั่นภาพที่ขึ้นเนี่ยนะ
บอกว่างูเข้าบ้านแล้วถ้าไม่มีขนุนนี่แย่แน่เลย
เป็นหมาที่เลี้ยงเอาไว้ไม่เสียเข้าสุขเลยจริงค่ะ
เนี่ยค่ะมันก็พยายามเห่าพยายามกัดพยายามไล่งูตัวนี้นะคะ
และคุณอยากรู้ไหมว่ามันเป็นงูอะไร เอองูอะไรอะ
สำรวจตรวจสอบมาแล้วมันคือ งูสิงค่ะ งู อ๋องูสิง
เอออะก็ถือว่าปลอดภัยไปไม่มีพิษ แต่ว่าเวลามันฉก
มันก็กัดแล้วมันก็เจ็บ ได้เลือดอยู่เหมือนกัน มันได้แผลอยู่นะ
นี่ดู หนุนเป็นไรไหมลูก ท้ายที่สุดขนุนไม่โดนกัดจ้า
อ๋อหนุนรอดนะ อ๋อเหรอ เออหนุนรอดแต่งูไม่รอดนะ
สู่ขิดตายไปแล้วค่ะ ไม่เอาถ้าเป็นงูเห่านะหนุนเออ
ไม่อยากคิดเหมือนกันเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเนอะ
ถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็รีบแยกดีกว่าแล้วก็แจ้งกู้ภัยนะคะ
ให้เขามาช่วยเรานะค่ะชื่นชมชื่นชมขนุนเยี่ยมมาก
ถามคือขนุนเป็นพันธุ์อะไร ผสมไหมคุณ
เหมือนผสมมองเหมือนบูลลี่นิดนึงผสมหมาไทยอะไรประมาณนี้
ดันเมเชียนด้วยไหมพวกลายจุดดำอะไรอย่างนั้น

อาจจะขอให้ปลอดภัยนะอย่าไปเล่นกับเจ้างูมีพิษเขาล่ะ
ไปดูในติ๊กต๊อกเพิ่มเติมแล้วกันนะคุณกัญญาหนึ่งเก้าแปดแปดแปดนะคะ